สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนั้นถือว่าเป็นตำแหน่งประธานของฝ่ายสงฆ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในบวรพุทธศาสนานะคะ
ซึ่งทรงมีเครื่องพระยศประกอบพระอิสริยยศที่สำคัญค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
สมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม
เป็นสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์คือออป อักษรอตัวแรกย่อมาจากอัมพร พระนามของพระองค์
ใช้ตัวอักษรเป็นสีแดงซึ่งเป็นสีวันประสูติคือวันอาทิตย์
อักษรอตัวที่สองย่อมาจากอัมพโรคือฉายาของพระองค์
ใช้ตัวอักษรเป็นสีเหลืองหมายถึงสีอาสนะ
ประจำตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชและสีของกาสาวพัฒน์เป็นสมณคุณ
และอักษรปย่อมาจากประสัทพงศ์นามสกุลของพระองค์
ใช้ตัวอักษรเป็นสีฟ้าเทาเป็นสีประจำจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นชาติภูมิ ส่วนด้านบนของตัวอักษรทั้งสาม
ประดับด้วยฉัดขาวสามชั้นหมายถึงพระอิสริยยศสมเด็จพระสังฆราช
สำหรับเครื่องพระยศประกอบพระอิสริยยศที่สำคัญประกอบด้วยพัดยศสมณศักดิ์สมเด็จพระสังฆราช
สร้างขึ้นใหม่ในรัชกาลปัจจุบัน เป็นพัดแฉกทรงพุ่มข้าวบิน ใจกลางเป็นรูปโคมทรงพุ่มข้าวบิน
ปักเป็นรูปพระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่สิบ ด้ามพัดเป็นงา มีการแกะลาย
สมพระเกียรติแห่งพระมหาเถระผู้สูงสุดในสังคมณฑลไทย
พระสุพรรณบัตรแผ่นทองคำรูปสี่เหลี่ยมพื้นผ้า
พร้อมใบกำกับพระสุพรรณบัตรและใบประกาศพระราชองค์การใหญ่สถาปนา
พระตราตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชแกะสลักจากงาช้าง
บรรจุหีบกำมะหยี่สีแดงใช้สำหรับในการทรงบัญชาคณะสงฆ์
เครื่องสมณศักดิ์ประกอบพระอิสริยยศในสมเด็จพระสังฆราช
และเครื่องอัฐบริขารซึ่งเป็นเบญจรงค์มีเอกลักษณ์เฉพาะตามโบราณราชประเพณี
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งที่แสดงถึงพระเกียรติยศสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
แห่งกรุงรัตนโกสินทร์